ที่ไปสร้างความเสื่อมเสียมีปัญหากับสังคมเนี่ย

แต่ว่าส่วนน้อยนี่ก็ได้สร้างปัญหาให้สังคมมาตลอด
ฉะนั้นในช่วงที่เขาประกาศตั้งคณะกรรมการปฏิรูปเนี่ย
คนมีความคาดหวังกันเยอะว่า

ระบบโครงสร้าง พฤติกรรม
การกระทำของตำรวจที่ว่าเป็นส่วนน้อยเนี่ย
ที่ทำให้เป็นปัญหาสังคมเนี่ยน่าจะได้รับการบำบัดแก้ไข
คนจึงติดตามให้ความสำคัญกับการปฏิรูปตำรวจ
รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปตำรวจ
แยกคณะปฏิรูปตำรวจต่างหากออกมา
จากคณะปฏิรูปด้านต่าง
เพราะว่าให้ความสำคัญแยกออกมาเลย
เป็นอาชีพที่ต้องปฏิรูปโดยเฉพาะ
ขณะนี้ข้อเสนอแนะแผนการปฏิรูปตำรวจได้ข้อยุติหมดแล้ว
แล้วก็ส่งไปที่คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ถ้าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเห็นด้วย
ขั้นตอนจากนี้ไปก็จะออกเป็นกฎหมาย
เป็นพระราชบัญญัติเป็นประกาศเป็นคำสั่ง

อยากจะมาทบทวนกันหน่อยว่า
ปัญหาของตำรวจเรื่องต่าง

มันเกาถูกที่คันไหม

ได้ติดตามเรื่องนี้มาเป็นขั้นเป็นตอน
ติดตามมาอย่างใกล้ชิดเคยเป็นนายตำรวจ
แล้วก็ตอนหลังก็ได้รับเชิญไปเป็นอดีตคณะทำงานปฏิรูปตำรวจ
แล้วก็ได้จับตาเฝ้ามองปัญหาเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาตลอด
คุยกับเราหลายครั้งแล้วพันตรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
วันนี้ขอมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งสวัสดีฮะท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ท่านรองได้เห็นข้อสรุปด้านต่างที่คณะปฏิรูปตำรวจ
ส่งไปถึงคณะยุทธศาสตร์ชาติแล้วนะฮะ

เอาอย่างนี้ครับเวลาเรามีไม่มากเนี่ยเอาทีละเรื่อง
โดยภาพรวมก่อนท่านคาดหวังยังไงกับการปฏิรูปตำรวจ
หลังจากได้เห็น ได้เห็นข้อสรุปได้เห็นข้อเสนอแนะข้อปรับเปลี่ยนต่างๆแล้วเนี่ย

คือมันก็พอไปได้ระดับหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามันไม่ตรงกับเสียงเรียกร้องต้องการของประชาชนนะฮะที่แท้จริงนะครับ
อย่างเช่นการกระจายอำนาจนะฮะเรื่องตำรวจจังหวัดนี่ก็แทบจะหายไปนะฮะ

โครงสร้างระบบตำรวจยังเกือบจะไม่มีอะไรเปลี่ยน

เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของกตชกตรอะไรต่างๆนะฮะที่หลายคนก็ถือว่าสำคัญแต่ผมก็ไม่ค่อยมีความสำคัญนะฮะครับ ครับระบบงานสอบ
การยัดเยียดข้อกล่าวหาการให้การสอบสวนที่ไม่เป็นธรรม

คนผิดลอยนวลคนไม่ผิดเจอปัญหา
อย่างที่เจอเจอมาเนี่ยดูโครงสร้างนี้แล้วแก้ได้ไหม
คือถ้าตามข้อเสนอของคณะกรรมการชุด
ตามรัฐมนูลเนี่ยนะฮะกรรมการตามรัฐมนูลเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องระบบงานสอบสวนนะฮะ
เขาไปถือว่าเป็นหน้าที่ของท่านนายกรมนตรีนะฮะ
โดยชุดของกระบวนการยุติธรรมที่คุณอัชพรเนี่ยอดีตเลขากฤษฎีกาเป็นประธานอยู่
นะฮะเรื่องสอบสวนเรื่องอายการการตรวจสอบถวงดุล
อันนี้ก็จะกลายเป็นตรงนั้นทั้งทั้งที่เริ่มแรกเนี่ยได้มีการพินากันไป สามสี่ เดือนแล้ว
โดยชุดของคุณฐานิตนะฮะ ก็ ออกแบบอ๋อ เขาอาจจะ
เขาอาจจะเห็นว่าการปฏิรูประบบสอบสวนส่วนหนึ่งขึ้นกับอายการ
ฉะนั้นเอาไปไว้กับคณะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมชุดใหญ่
ครับตามรัฐมนูลมันมันเขียนเอาไว้นะฮะให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ
แต่ว่าในชั้นต้นได้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของตำรวจ
เพราะฉะนั้นเรื่องตำรวจมันก็มีเรื่องของการตรวจป้องกันอาชกรรม
คือระบบตำรวจทั่วไปกับเรื่องของงานสอบสวนด้วย

แล้วก็ไปมาก็มีการท้วงติงว่ามันไม่น่าจะเป็นบทบาทของคำการชุดนี้
ก็เลยไม่ได้พินาแต่พิจารณาเรื่องระบบสอบสวนภายใน
ตำรวจเช่นแบ่งออกเป็นอะไรต่าง
พนักงานสอบสวนก็จะกลับไปสู่รูปแบบเดิม
ก่อนที่จะมีคำสั่งขอสชไปยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวน
มีสายงานสอบสวนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนครับ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนก็ยังอยู่ในระบบบังคับบัญชาแบบเดิม
หัวหน้าสถานีผู้การจังหวัดก็ยังเป็นหัวหน้าพนักงานสวนแบบเดิม
ก็ยังสามารถสั่งการสำนวนเอาแจ้งข้อหาหรืออะไรในทางพฤตินัยนะครับ
ก็ยังแทรกแซงได้ครับอันนี้คือสิ่งที่เขา
พนักงานสอบสวนก็วิจารณ์กันว่ามันไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนครับเชิญ ยังไม่
ยังไม่มีหลักประกันอะไรว่าถ้าปฏิรูปตำรวจแล้วเนี่ย

จะแก้ปัญหาเกินเรื่องการยัดข้อหา
แก้ปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรมในการสอบสวน
แก้ปัญหาเรื่องที่ทำให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นแพะเป็นเพลิดนี้
ยังรายละเอียดตรงนั้นดูจะป้องกันยาก

ความจริงเนี่ยถ้าจะให้ชัดเจนนะฮะ
ต้องแยกนะฮะหัวหน้าสถานีออกจากระบบสอบสวนนะครับ
ก็คือให้พนักงานสอบสวนที่อาวุโสสูงในหัวหน้าสถานี
อยู่ในกรรมการเนี่ยผมทราบว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตรงนี้
แต่ไปเขียนคำว่าห้ามมาแทรกแซงอะไรต่างซึ่งในข้อที่จริงมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ
เพราะว่าการเลื่อนตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้าย

ห้ามเปลี่ยนแปลงคนทำสำนวน

ถ้าผู้กำกับหัวหน้าสถานีจะแทรกแซงนี่ยังแทรกแซงได้อยู่
ก็สั่งแต่แรกเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรฮะ

อันนี้เอาหลานของผู้บัญชาการนะอันนี้เพื่อนของเจ้านายเขา
อะไรก็แล้วแต่ก็มันยังได้ไหมล่ะครับ
ระบบโยกย้ายแต่งตั้งซื้อขายตำแหน่ง
แล้วนำมาสู่การต้องหาเงินซื้อขายตำแหน่ง
แล้วพอหาเงินก็ไปคุ้มครองธุรกิจสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วเรียกรับสวยเพื่อจะเตรียมเงินไว้ในการซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นกันเนี่ย
แก้ได้ไหมดูดูลักษณะท่าทางหลังการปฏิรูปจะแก้ได้ไหมครับ
คือตอนนี้ยังไม่เห็นนะนะเพราะทุกอย่างก็ไปอยู่ที่หลักเกณฑ์นะฮะ
ในพรบตำรวจที่จะแก้ไขเนี่ยนะฮะ
เขียนเอาไว้ในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายให้กตรเนี่ยไปออกหลักเกณฑ์ให้ชัดเจน

ฟังดูมันก็ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ

ออกหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนให้พินาตามคำนึงถึงวุโสอะไรต่าง
แต่ว่ากตรจะไปออกอย่างไรเรายังไม่เห็น
มันก็ทำนองเดียวกับมีรัฐมนูลนะฮะ
สุดท้ายมันก็รูปธรรมมันก็ไปอยู่ที่กฎหมายประกอบรัฐมนูลนะครับ
อย่างการโอนหน่วยตำรวจนะครับ
มีมาตั้งปีสี่เจ็ดแล้วครับพรบตำรวจแห่งชาติ

ได้โอนสักทีนะฮะ เช่นนี้เป็นต้นมันก็ทำนองเดียวกันครับเชิญนะ เรื่องเรื่อง
เรื่องโอนเนี่ยผมได้ข้อสรุปวันนั้นฟังจาก คุณมานิตสุขสมจิต
ก็ดูเหมือนว่าอยู่ในอยู่ในข้อเสนอแล้วล่ะเรื่อง
ซ้ำเข้าไปอีกทีนึงโอนแปดเก้าหน่วยเนี่ยนะ
ซ้ำเข้าไปอีกทีนึงตรงนั้นก็ต้องรอ
แต่นี่ที่ถามเมื่อกี้
สังคมมันแย่ทุกวันนี้เพราะว่าคนทำผิดกฎหมาย
แล้วธุรกิจที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้รับการคุ้มครอง
ได้รับการคุ้มครองเพราะว่าเขาจ่ายสวยให้ตำรวจ
ตำรวจรับสวยเพราะว่าต้องเก็บเงินไว้เพื่อการวิ่งเต้น
เรื่องตำแหน่ง วงจรอุบาทเนี่ย
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็ไปเขียนว่าต้องครองยศเท่าไหร่

การพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายต้องให้อำนาจกระจายลงไปทางผู้บัญชาการ
ไม่ใช่ฝากไว้กับที่พบตรคนเดียว
ในหลักปฏิบัติเนี่ยมันมีหลักประกันอะไรว่าจะแก้ได้
ขณะนี้มันไม่มีหลักประกันนะเพราะเรายังไม่เห็นหลักเกณฑ์นะฮะก็
ทุกวันนี้ก็ยังใช้หลักเกณฑ์เดิมอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นจะมาถามว่าจะมีหลักประกันว่าตำรวจต้องไม่วิ่งเต้น
เรื่องซื้อขายไม่ต้องพูดหรอกครับมันไม่ควรจะมี
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนหลักเกณฑ์อะไรนะฮะ
มันเป็นอาชกรรมที่จะต้องท่านนายกจะต้องจัดการสั่งการนะฮะ
แต่ว่าหลักเกณฑ์เพื่อไม่ให้มีการวิ่งเต้นเนี่ย
มันไม่ควรจะมีนะฮะแม้แต่การวิ่งเต้นนะ
คนควรจะทำงานไปตามหน้าที่ของตนได้รับการพินาอย่างเป็นธรรม
อันนี้เรายังไม่เห็นนะเพราะต้องไปรอว่า
กฎกตรที่จะออกมาเรื่องนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไร

ครับคือไปเขียนหลักเกณฑ์ก็ลำบาก
แต่ว่าโดยทางพฤติกรรมเนี่ย
การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งการรับสวยการเรียกรับผลประโยชน์
จากบ่อนการพนันจากสิ่งผิดกฎหมายจากอาบอบนวดจากสถานค้าประเวณี
สารพัดสารพันธุ์เนี่ยอันนี้ที่คนก็ฝากความหวังว่า
เออ เขาปฏิรูปตำรวจกันแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะหมดไปไหม
เราก็มันก็ไม่มีหลักประกันใช่ไหมท่านว่า

ไม่มีครับเพราะหัวหน้าสถานียังเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนอยู่
เขาควบคุมงานสอบสวนยังสั่งการงานสอบสวนยังแทรกแซงในทางพฤตินัยได้อยู่
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะยังมีความมั่นใจในการที่จะไปกระทำผิดกฎหมาย
รับสวยสินบนจากบ่อนซ่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะรถบรรทุกบรรทุกนะครับ
เพราะว่าเมื่อมีเรื่องมีเหตุเขาก็คุมงานสอบสวน
จะสั่งให้สอบสวนยังไงก็ยอมได้ในทางพฤตินัยนะฮะ

นี่คือสิ่งที่เราเรียกร้องว่างานสอบสวนต้องเป็นอิสระ

คือผมฟังท่านพูดหลายหนแล้วว่า
ถ้างานสอบสวนเป็นอิสระ
ไอ้กระบวนการเรียกรับสวย

ที่ต้องไปวิ่งเต้นเส้นสายจ่ายเงินให้ผู้กำกับ
จ่ายให้สารวัตรมันจะหายไปเอง
ถูกต้องครับแน่นอนครับแน่นอน

เขากลัวความเป็นอิสระของพนักงานสอบสวนไงครับ

ตกอยู่ในอุ้งมือของฝ่ายการเมือง
เวลามีการโยกย้ายแต่งตั้ง คนของการเมืองก็ยัดมาคนทำงานก็ไม่ได้ดิบได้ดี
สักทีหนึ่งคนไปวิ่งเกาะนักการเมือง ได้เลื่อนขั้นรวดเร็วได้ตำแหน่งรวดเร็ว
ฉะนั้นเนี่ยตำรวจควรจะปลอดจากการเมืองเนี่ยเอาท่านเห็นยังไง
เรื่องตำรวจปลอดการเมืองเนี่ยนะฮะมันพูดให้เกิดความสับสนฮะ
ตำรวจปลอดการเมืองไม่ได้นะครับเพราะการเมืองคือประชาชนนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับการเลือกตั้งนะครับจากประชาชนนะครับ
รัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องควบคุมตำรวจนะครับ
แต่ไม่ได้หมายถึงแทรกแซงนะฮะการควบคุมก็หมายถึงคุณต้องทำตามนโยบาย นะฮะ
คำว่าตำรวจต้องแยกออกจากงานสอบสวน ไม่ใช่ว่านักการเมืองมาควบคุมงานสอบสวนนะฮะ
แต่ต้องควบคุมตำรวจได้สั่งการตำรวจได้
นะฮะจะต้องขึ้นนะฮะอยู่กับฝ่ายการเมืองก็คือประชาชน
รูปแบบใหม่ที่ออกมาเนี่ยเราไม่เห็นว่า
ประชาชนจะเข้าไปตรวจสอบควบคุมตำรวจได้อย่างไร

ถ้าให้การแต่งตั้งพบตรปราศจากการเมืองเนี่ย

มันจะดีได้ยังไงก็เท่ากับประชาชนไม่ต้องยุ่งสิครับ
ให้ตำรวจเขาว่ากันเองอย่างนั้นเหรอฮะ
ท่านนายกก็คือประชาชนนะครับ
ท่านนายกก็รับปัญหารับเสียงสะท้อนต่างจากประชาชน
ท่านควรจะมีดุลพินิษฐ์ในการเลือกนะครับพบตร.
แต่นี่ก็กลายเป็นพบตรเป็นคนเลือก
นะฮะแล้วก็เสนอเข้ากตรกตรไปให้นายก
ก็แค่เห็นชอบนะฮะ
อืมอืมฉะนั้นฉะนั้นมันก็มีเส้นแบ่งว่า
การที่นายกรัฐมนตรีภาคการเมืองเนี่ย
ไปยุ่งกับการแต่งตั้งพบตรไม่ได้
ให้พบตรมีอำนาจอิสระ
ก็จะทำให้ตำรวจก็โอ้โหก็ใหญ่ครับฟ้าขึ้น

มีเป็นทั้งประธานกตรแล้วก็เป็นเลขานุการกตช.

มาเป็นประหลัดสำนักนายกในการขับเคลื่อนนโยบาย

สุดท้ายท่านคิดว่า
ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่าที่
ระหว่างที่ยังไม่มีการปฏิรูปตำรวจ
กับที่เขากำลังจะทำกันอยู่เนี่ย

ระบบโครงสร้างวงการตำรวจจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่

สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีขึ้นนะฮะการวิ่งเต้นจะรุนแรงน้อยลงนะฮะ

หลักเกณฑ์ที่ให้กตรไม่ต้องออกพรบตำรวจ

ก็ออกหลักเกณฑ์วันนี้พรุ่งนี้ก็ประชุมก็ออกหลักเกณฑ์ได้

จากนี้ไปเราก็เฝ้ารอว่า
คณะปฏิรูปตำรวจที่เสนอแผนไปเนี่ย
ก็จะไปรวมกับคณะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งตรงนั้นก็มีการปฏิรูประบบ

แล้วไปดูว่าเมื่อเขาส่งไปถึงคณะยุทธศาสตร์ชาติ

แล้วหลังจากนั้นจะออกมาเป็น

ออกมาเป็นพระราชบัญญัติยังไง

ตอนนี้เราเราต้องมีความหวังครับ

ต้องดีขึ้นเอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

เพราะว่าตอนนี้นี่ข่าวออกมาถือว่ายับเยินเหมือนกันนะคะ
ตั้งแต่ระดับเล็กจนถึงระดับใหญ่ ครับ
ก็หลายคนฝากความหวังไว้กับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนี่แหละค่ะ

ตำรวจที่ดีไม่ใช่ไม่มีนะคะมี
แต่อยากให้ตำรวจที่ดีเหล่านั้นเนี่ยต้องมาเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยตำรวจอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนาย
แล้วก็เรื่องของการปฏิรูปก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปด้วย